ส่วนตรงนี้นี่พระจริงที่ชัยภูมิเจ้าหน้าที่เขาไปเจอนะฮะ
เจอพระสองรูปขับรถมา มาแถวที่ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว
นี่พระขับรถมานะ ลงจากรถมาเนี่ยดูท่าทางแบบผิดปกติ
ดูเหมือนเมาปีนป่ายเกะกะอะไรไปทั่ว พอเข้าไปถามเป็นยังไง ค่ะ
ท่านผู้ชมไปดูนะฮะ นี่แหละครับพระสององค์นี่แหละ มาท่าตีกับผมเนี่ย เอออะอะ
คือแบบสุดห้าวเลยใส่สบงแล้วทรงพลังมาก
เหมือนกับไม่กลัวใครเลยพร้อมบวกเต็มที่
ท้าตีท้าต่อยคนถ่ายคลิปด้วย ค่ะ
นี่ที่อำเภอคอนศาลนะครับจังหวัดชายภูมินะครับ
เจ้าหน้าที่ไปเห็นพระสองรูปนี้ขับรถเก๋งทะเบียนอุดรธานี
รถเก๋งสีกรมท่าคันนี้เนี่ย ขับมาจอดนะครับ
แล้วดูท่าทางแบบแปลกอะ ไปปีนป่ายเกะกะไปถ้วยไปทั่วเลยนะฮะเนี่ย
ตามเนี่ยลูกกงลูกกงกำพงกำแพงเดินดูนู่นดูนี่
มาตรงสถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวส่งเสียงดังด้วยเหมือนคนเมา
พอไปถามก็อย่างที่เห็นนะครับ
สุดท้ายเนี่ย พระสองรูปนี้ขับรถออกไป
ขึ้นรถแล้วขับออกไปแต่เหมือนกรรมติดจรวดนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ขับไปเจอด่านฮะ ไปเจอด่านตรวจที่บ้านโนนจำปา
ตำรวจสพห้วยยางตั้งด่านอยู่เห็นรถคันนี้ขับมาเร็วเหลือเกินสายไปสายมา
ก็เรียก เพื่อหยุดตรวจ ขอตรวจค้นปรากฏว่าอ้าวมายังไงกันสองคน
หลวงพี่ขับรถกันมาสองรูปแล้วดูท่าทางเมา
ก็ตรวจสอบตรวจค้นในรถนะครับสอบถามกันคนนึงเนี่ยบอกว่าชื่อ
พระรัชนัยตังควัชระ บอกว่าเป็นพระที่มาจากอุดรธานี
ถามว่าเอาแล้วขับรถมายังไงล่ะบอกก็ขับทุดง
ขับรถทุดง ขับทุดง ขับรถทุดงมาเรื่อย
ส่วนอีกรูปหนึ่งไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือรูปนึงเนี่ยมีหลักฐานนะเป็นพระจากอุดรธานี
ตำรวจก็คุมทั้งสองคนไปเพราะว่าเมาฮะ คุมไปหาเจ้าคณะอำเภอนะครับ ค่ะ
ท่านก็ทำการศึกให้เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปดำเนินคดีกันต่อไป
อย่างน้อยก็แน่นอนว่าเมาแล้วขับก็มีนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียวที่ชายภูมินะครับ
ก็คือคุณจตุพลพันยางนะครับคนถ่ายคลิปนะฮะ
คนนี้นะครับที่ไปถามแล้วทำท่าแบบยียวนกวนประสาท

บอกว่าเห็นพระสองรูปขับรถมาที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว
ปีนไปลูกกรงกำแพงอะไรไปทั่ว
ก็ไปเตือนไปถามแล้วก็เจออย่างนั้นนะฮะอย่างในคลิปแบบนี้เลย เขาลงจากรถมาเขาบอกมึงอยากมีเรื่องเหรอมึงอยากมีเรื่องมึงมึงจะเอากับกูไหมอะไรอย่างพระผมผมก็โมโหเหมือนกันแต่ผมก็อดเอา ผมก็บอกว่าผ้าเหลืองนะ
คนที่ไหนเขาจะนิยมชมชอบพระอย่างนี้ครับ อ่าแต่ตอนนี้ถูกจับศึกเรียบร้อยแล้ว ค่ะ